กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
ทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
รายการรถปลดทุกข์เขาไปคืนความสุขให้กับประชาชนที่นั่น
ได้ถนนลูกรังกลับไปใช้เหมือนเดิมครับ
กลุ่มชาวบ้าน ห้าสิบ คนนะครับจากหมู่บ้านทรัพย์ผาสุก
และหมู่บ้านหนองสวงอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
มารวมตัวกันที่ สาราประชาคมหมู่บ้านทรัพย์ผาสุกนะครับ
เมื่อวานนี้ครับเพื่อมอบกระเช้าดอกไม้แสดงความขอบคุณ
ของสภาธนายความจังหวัดชัยบาดาลนะครับ

โดยนางยุพินเกรงขามเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
กล่าวขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในการทวงคืนถนนลูกรัง
จนทำให้ชาวบ้านนั้นมีถนนไว้ใช้สัญจรตามเดิมครับ
ดิฉันตัวแทนชาวบ้านทรัพย์ผาสุกและหนองสวง
ก็ขอบคุณทางไทยรัฐทีวีที่มาช่วยเราตั้งแต่เริ่มต้น
แล้วก็ขอบคุณ สภา ทนายความชัยบาดาลของเราด้วยนะคะ
ที่ช่วยพวกเรามาตลอดจนครบ
ณวันนี้พวกเราก็มีทางสัญจรเดินโดยปกติ
พวกเราก็ดีใจมากค่ะ ที่ทางไทยรัฐทีวีและสภาทนายความ
ทำให้พวกเราชาวบ้านทรัพย์สุข
มีโอกาสดีๆ มีทางเดิน แล้วไม่มีใครที่จะมาปิดพวกเราได้อีก
ก็ขอขอบคุณมากค่ะ

ก่อนหน้านี้ครับชาวบ้านเนี่ยได้ร้องเรียนผ่านรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีว่า
เดือดร้อนเป็นอย่างมากเนื่องจากถนนลูกรัง
เส้นทางที่ชาวบ้านใช้กันมานานหลายสิบปีแล้วเถอะ

โดยมีนางหยัดตุ่นมโรงเจ้าของที่อ้างว่าถนนเส้นทางนี้นะครับ
อยู่ในเอกสารกรรมสิทธิ์ที่ดินของเธอ
และเมื่อชาวบ้านฝ่าฝืนใช้เส้นทางนี้เข้าออก
จึงถูกนางหยัดแจ้งความเอาผิดในข้อหาบุกรุกเอา
จึงประสานไปยังสภาธนายความจังหวัดชัยบาดานนะครับ
ให้จัดทีมทนายความช่วยเหลือในการว่าความให้
ฟรีด้วยโดยฟ้องร้องต่อสารจังหวัดชัยบาดาน
เพื่อให้ถนนเส้นทางนี้นะครับตกเป็นทางภาระจำยอม
และหลังจากใช้เวลาสู้คดีกันมานาน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้ว
จึงมีคำพิพากษาให้คู่ความทั้งสองฝ่ายครับ
มาทำข้อตกลงทำสัญญาปรณีประนอมยอมความต่อหน้าศาล
โดยนางหยัดนั้นยอมจดทะเบียนให้ทางพิพาทเนี่ยเป็นทางภาระจำยอม
จึงส่งผลให้ชาวบ้านสามารถใช้เส้นทางนี้ได้ตามเดิมตลอดไปครับ
ยินดีด้วยค่ะ ได้ถนนกลับมาใช้แล้วนะคะ